มีผู้ชายคนหนึ่งปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาวัด ครับ
ไม่เตี้ยนะคุณหลังคาวัดเนี่ยดูจากความสูงแล้วคือยี่สิบห้าเมตรอะค่ะ
โอ้โห ยี่สิบห้า เมตรนี่ตึกประมาณสัก แปด ชั้นได้

ใช่ค่ะปีนขึ้นไปยี่สิบห้าเมตรไม่พอนะคะ
อยู่อีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงคุณข้ามวันเลยอะ
ปีนขึ้นไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้ค่ะ
โอ้โหคือคนก็แตกตื่นกันเพราะกลัวเขาจะร่วงตกลงมา

เบื้องต้นเขาบอกว่ามีคนจะฆ่าเขาค่ะ

รื่องนะครับน้องที่ตะโกนใส่โทร

นั่นหลานสาววัยสิบสองขวบนะคะ คือน้องเนี่ยพยายามเกลี้ยกล่อมจะให้น้าชายลงจากหลังคาวัดให้ได้ น้องร้องไห้จนเป็นลมไปแล้ว
ชายอะ คือยืนนั่งอยู่บนขอบบ้างยืนกางแขนบ้างคือหลานเองก็กลัวว่าจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดสารเหตุในตำบลกลัดหลวงอำเภอท่ายางค่ะ หวาดเสียวเลยฮะ
น้าชายหรือก็คือในหว่องเนี่ยอายุสามสิบสองปีเป็นชาวสกลนครนะคะ

บอกมีคนจะตามมาฆ่าเขาแล้วปีนขึ้นหลังคาวัดไปในยี่สิบห้าเมตร
ตะโกนโหกเวกโวยวายอยู่ข้ามวันข้ามคืนกันเลย
อาสาสมัครมูลนิธิสว่างสรรเพชยธรรมสถานค่ะ
ผู้นำชุมชนแล้วก็พระลูกวัดเนี่ย ขนกันมาเกลี้ยกล่อมเขา ครับ
ตำรวจก็แล้วผู้นำชุมชนก็แล้ว

หมู่บ้านแล้วมั้งครับ ไม่ลงจริง
สุดท้ายเอาหลานสาวกับพี่สาวค่ะ
ให้เกลี้ยกล่อมให้ลงมา
ก็ยังอีกไม่ยอมลงมา
แล้วสุดท้ายสิ่งที่ทุกคนกลัวมันเกิดขึ้นจริงคุณ

คืองงคุยกับเขาไม่รู้เรื่องใช้คำนี้ดีกว่าค่ะ
นี่ลงมาจากนั่งร้านอะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบชาร์จตัวก่อนเลยเพราะกลัวจะไปปีนที่ไหนอีกนะคะ

ครอบครัวเป็นคนสกลนครกันทั้งหมดนั่นแหละ

อาชีพก็รับจ้างทั่วไปไม่ได้ร่ำรวยอะไรติดจะยากจนซะด้วยซ้ำ
แล้วพอแม่เสียชีวิตไปเนี่ยน้องชายก็เครียดแล้วไม่ยอมเข้าบ้านเพราะว่ากลัวพ่อ
ก็ไปอาศัยนอนอยู่ตามสาราวัดนะคะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะเธอเองก็เป็นห่วงน้องแล้วก็หวั่นใจด้วย
อยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพาน้องไปรักษาหน่อย
ได้คุยกับพระสมชายถิตลาโพนะคะ พระลูกวัดสารเหตุบอกว่า
คือในหว่องจริงเคยบวชอยู่วัดนี้แล้วช่วงที่ลาศิกขาไปแล้ว
ก็ยังคงวนเวียนกลับมาที่วัดคือมาช่วยเหลือตัดแต่งกิ่งไม้บ้างอะไรบ้าง
ปกติเป็นคนเงียบไม่สูงสิงกับใคร
แต่ทีนี้ช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ในหว่องไปขโมยเงินพ่อมา หกพัน บาท
จนถูกพ่อแจ้งตำรวจจับ ตำรวจมาจับในวัดนี่แหละแล้วก็ยึดเงินคืนกลับไปได้
เที่ยงวันที่สิบกันยายนคือเมื่อวานนี้ค่ะพระสมชายกลับมาจากกิจนิมนต์
เอ้าวองอยู่วองก็วิ่งอารวาสคลุ้มคลั่งมาเลยอะ
แล้วปีนขึ้นหลังคาวัดเดินอยู่บนหลังคากุฏิอะค่ะนอนอยู่บนนั้นคืนหนึ่ง
รุ่งเช้าวันถัดมายังไม่ยอมลงก็แจ้งเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมจนกว่าจะลงมาได้เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นสพท่าไม้รวกเนี่ยนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะก่อนเลย
เพราะกลัวว่าเอ๊ะหลอนยาหรือเปล่า ไม่มีนะคะ
ผลการตรวจสารเสพติดเป็นลบนะคะ ไม่ได้เป็นสีม่วงค่ะ ก็เลยอะ ไม่ได้ม่วงนะฮะ
พอแม่เสียน้องชายเครียดแล้วก็กลัวพ่อ

ไปคุยกับคุณหมอว่าเอ๊ะมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่า

มีคนตามฆ่าปีนขึ้นไปอยู่สูงปี๊ดเลยนะฮะ